คุณผู้ชมครับเรื่องการเสียชีวิตของน้องกองบินนะครับเด็กชายวัยสองขวบที่นครศรีธรรมราช
เชื่อว่าท่านตามข่าวเรื่องนี้อยู่แล้วที่น้องคุณแม่ก็ส่ง
แล้วก็ถูกลืมไว้ในรถตู้สุดท้ายเสียชีวิตนะครับหลังจากบาดเจ็บสา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าสิงหาคม
วันนี้เป็นช่วงการตั้ง

เกิดเพลิงไหม้ขึ้นนะฮะในของเล่นของน้อง

นี่นะฮะ คือของเล่นของน้องเนี่ยนะครับ ที่ถูกเพลิงไหม้เนี่ยนะ
เด็กชายธนกฤษยอดมณีหรือว่าน้องกองบินวัยสองขวบนะครับ
นี่ฮะเป็นของเล่นของน้องที่จะวางไว้ที่บริเวณหน้าศพนะครับ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านยายทวดในหมู่บ้านห้วยกลางหมู่๗
เสียหายหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังลุกลามไปที่พวงหลีด
ก็ช่วยกันดับไฟได้ทันนะฮะ จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบ
รถของเล่นของน้องนะครับเป็นรถที่น้องรักแล้วก็ห่วงทั้งนั้นนะครับตอนที่มีชีวิตอยู่ก็เล่นอยู่บ่อยนะครับ
คุณแม่กับยายทวดนำมาวางไว้ที่จุดที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะครับ
ทั้งรถที่เป็นรถรูปช้างสีชมพู รถช็อปเปอร์รถสิบล้อนะครับ ถูกไฟไหม้เสียหายหมดนะครับ
เก้าอี้พัดลมชั้นวางของที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุด้วยนะฮะ วันนี้เรา ได้คุยกับคุณแม่ของน้องกองบินนะครับ
คุณแม่บอกว่าเมื่อเช้ามืดวันนี้ตอนตีสี่ยี่สิบ ญาติญาติเตรียมกวาดบ้านกัน และได้ยินเสียงดังคล้ายประทัด
แล้วก็มีไฟลุกไหม้ของเล่นที่วางไว้ด้านหน้าโรงศพของลูกชาย
หลังจากที่พระสวดพระอภิษฐรรมไปเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
คุณแม่เองก็บอกว่าเป็นคนพูดว่าเออของเล่นพวกนี้เนี่ย
สงสัยต้องเอาไปบริจาคให้โรงเรียนมั้ง อันนี้คุณแม่เขาคาดว่านะ
ก็เลยไม่รู้ว่าลูกชายจะหวงของหรือเปล่า
เพราะตอนที่ลูกชายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยโอ้โหของเล่นของเขาเนี่ยเขาไม่ให้ใครเล่นเลย
เขาห่วงเขามากพอแม่บอกเมื่อคืนตอนพระสวดศพเสร็จเมื่อคืน
บอกเออสงสัยต้องไปบริจาคให้โรงเรียนเนี่ยตีสี่ยี่สิบเอ้าอยู่ดีดี
ไฟไหม้ของเล่นหมดเลย หรือว่าลูกชายไม่อยากให้แม่เนี่ยเอาไปบริจาคให้ใคร
ที่ตอนตอนเช้าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ตอน นี้ก่อนนี้ คือสี่ยี่สิบ

ป้องที่ก็เข้าไปลูกพี่ ลูกพี่
แล้วของเล่นน้องเสียหายหมดเลยใช่ไหมครับ?

ปกติตอนน้องอยู่ก็คือน้องเป็นคนที่ห่วงของมาก
อะไรที่เป็นของตัวเองก็คือไม่ให้คนอื่น
ของเล่นของน้องกองบินนะครับที่เล่นบ่อยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
คุณแม่ก็เคยเอาคลิปมาให้ดูนะครับ
ของเล่นทุกชิ้นของน้องเขาจะตั้งชื่อเอาไว้นะฮะ
อย่างรถที่เป็นช้างสีชมพูเนี่ย
คันนี้น้องกองบินก็ตั้งชื่อไว้ว่าชื่อชาบาแก้ว
อีกคันหนึ่งก็เป็นลักษณะตามรถนะฮะชื่อช็อปเปอร์
อีกคันนึงน้องก็ตั้งชื่อว่าสิบล้อนะครับ
ตั้งชื่อเอาไว้นะครับเล่นตั้งแต่เริ่มเดินได้อะ
น้องกองบินก็ขี่เล่นทุกวันนะครับโดยเฉพาะเจ้าชาบาแก้วนะครับ
ที่ผ่านมาน้องกองบินก็จะเล่นแบบนี้ทุกวันนะฮะ
เคยมีคลิปที่คุณแม่เอามาให้ดูนะฮะ

ตอนที่เป็นคลิปเนี่ย เข็นไปแล้วก็ไปจอดท่องอักษรพยัญชนะกไก่ขอไข่
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดไฟไหม้รถของเล่นเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ก็มันก็จะเป็นอุบัติเหตุอะไรก็ได้ใช่ไหม
แต่ก็อย่างที่คุณแม่เล่าแหละบังเอิญเมื่อคืนก็บอกว่าแหมจะไปบริจาคโรงเรียนซะหน่อยนี่นะ
งานสวดพระพิธรรมศพของน้องกองบินนะครับจะจัดห้าคืนนะครับ
แล้วจะมีพิธีชำนักกิจศพวันพระราชสบดีที่จะถึงนี้นะครับยี่สิบสิงหาคมที่วัดห้วยกลางนะครับท่านผู้ชมครับ